เดี๋ยวเราจะพาไปพบคุณตาชาวอำเภอสะดาวจังหวัดสงขลาท่านหนึ่งค่ะ
คุณตาท่านนี้สะสมภาพของในหลวงรัชกาลที่เก้าเอาไว้เต็มบ้านเลยค่ะ
แล้วก็ตั้งใจว่าจะสะสมต่อไปแบบนี้เรื่อยด้วยนะคะ
ซึ่งสะสมแบบนี้มานานกว่าสามสิบปีแล้วนะ
โอ้โหมองไปสุดลูกหูลูกตาในบ้านนี่มีแต่พระบรมชายลักษณ์ของในหลวงนะ
นี่คือบ้านของคุณตาปลื้มจันทองภูลวัยเจ็ดสิบเอ็ดปีนะคะ
ที่บ้านโคกพันตันตำบลทุ่งหมออำเภอสะดาวจังหวัดสงขลา
เห็นแล้วก็โอ้โหเยอะจริงค่ะเป็นบ้านไม้ชั้นเดียวนะคะ
ฝาผนังบ้านทุกมุมจัวแล้วก็คานขือของโรงเรือนเนี่ย
เต็มไปด้วยภาพพระบรมชายาลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่เก้า
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้า และก็พระบรมวงศานุวงศ์นะคะ
คุณตาปลื้มบอกว่าสะสมพระบรมชายาลักษณ์แบบนี้มานานกว่า สามสิบ ปี
มีตั้งแต่ทรงพระเยาจนถึงปัจจุบันโดยบางภาพซื้อมา
บางส่วนเนี่ยเป็นภาพจากปฏิทินเก่าก็มีแล้วก็บางส่วนค่ะ
เขาบอกว่าเพื่อนบ้านที่ทราบข่าวว่าคุณตาสะสมก็จะนำภาพมามอบให้กับคุณตา
จากนั้นนะคะคุณตาก็จะลงมือทำกรอบรูปด้วยตัวเอง
คาดว่ามีประมาณห้าร้อยภาพค่ะ
อกจากนี้นะคะยังมีธนบัตรชนิดต่างทั้งธนบัตรเก่าธนบัตรใหม่
ตั้งแต่ราคา สิบ บาทจนถึง หนึ่งพัน บาท
และในอนาคตคุณตาปลื้มก็ตั้งใจจะสะสมพระบรมชายาลักษณ์ของในหลวง
พระองค์ต่อไปเพราะว่าคุณตาปลื้มบอกว่า
เป็นสิ่งที่จะยึดเหนี่ยวจิตใจไปตลอดชีวิตค่ะ
ดูแบบนี้แล้วก็เหมือนพิพิธภัณฑ์แห่งหนึ่งเลยนะคะ
จัดรวมภาพแต่ละยุคแต่ละสมัย
ทำให้เราได้ระลึกถึงพระองค์อย่างใกล้ชิดเลยด้วยนะคะ